มีคลิปมาเขย่าวงการผ้าเหลืองอีกแล้วค่ะพี่อุ๋ยเขาบอกว่าคลิปนี้ว่อนโซเชียลเลย
เป็นคลิปผู้หญิงคนนึงนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียง
มีผ้าห่มแต่เอาจริงมันคือจีวรพระสีเหลือง

ในกุฏิเลยเหรอ ในกุฏิลองดูค่ะ
คนถ่ายคลิปถามว่าทำไมมานอนตรงนี้อะปวดหัวลุกไม่ไหว
เลยมานอนที่เตียงของพระอย่างนี้เหรอเอาจีวรพระมาห่มตัว
ใช่ค่ะจีวรพระเยอะมากเลยนะ แล้วข้างหลังนั่นพวงหลีดใช่ไหมนะ
ตายแล้วมีหลีดเต็มเลยอะ ก็อาจจะเก็บมาจากงานแล้วยังไม่ทันแกะ
บางทีพระพระท่านก็ต้องเอามาเพื่อจะคอยมามาจัดแจงอีกทีนึง
นี่แหละค่ะคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมาก
โดยเฉพาะกลุ่มไลน์ของจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็มีแชทด้วยค่ะ ยังไง
เป็นแชทพูดคุยระหว่างคนสองคนลักษณะเหมือนซื้อขายบริการ
มีการตกลงราคากันไว้ ทางขวาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงบอก
เริ่มแปลกแปลกแล้วงั้นไม่เป็นไรค่ะเริ่มกลัวแล้วไม่ไปดีกว่าอืม
แล้วทางฝั่งซ้ายที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นพระนะ มีการโทรไลน์มา ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปคีย์การ์ดหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่ที่เสียบอยู่ในห้องส่งไปให้ดู
ทางฝั่งขวาเห็นมีการโทรไลน์ไปเหมือนกันนะ นี่นะ แล้วก็มีการส่งรูปรถเก๋ง
รถเก๋งสีบรอนเงินที่มีการระบุว่าเป็นของพระเนี่ยจอดอยู่ที่โรงแรม อื้อหือ
ลักษณะโรงแรมแคบแบบนี้มันเป็นลักษณะโรงแรมยังไงนะคะ
ชั่วคราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าแต่แต่ตรงนี้ก็คือไม่ก็ก็ไม่ใช่ที่กุฏิ
ตรงที่ว่าเขาไปนอนแล้วเอาจีวอนห่มแล้วล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่
แต่มันเกี่ยวพันกันยังไงระหว่างแชทกับรถนี้แล้วก็กุฏิตรงนู้นไง
เขาบอกว่าก็ที่กุฏินะมีพระรูปหนึ่งที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ที่เจรจาคุยไลน์กับผู้หญิงคนนั้น
อันนี้คือเรื่องเชื่อมโยงที่เขาบอก ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ว่าปวดหัวแล้วมานอนพักอย่างนั้นเหรอ
นี่ไง แต่ความจริงคนปวดหัวก็โอ้โหที่ทางให้นอนก็เยอะแยะ
มานอนทำไมกุฏิพระแล้วเอาจีวอนห่มอีกมันด้วยประการทั้งปวง

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดนี้นะคะ แล้วได้คุยกับพระที่ถูกกล่าวหาด้วยพระรูปนี้
ยังไง พระบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่จริงเลย
แต่ยอมรับว่ารถคันสีเงินคันนั้นคือรถประจำตัวของพระจริง
แต่พระท่านบอกว่ามีลูกศิษย์มายืมไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
แล้วเอามาคืนวันที่ยี่สิบแปดเมษายน
โดยลูกศิษย์บอกว่าจะเอาไปรับภรรยา

พระท่านบอกว่าอาตมาเชื่อว่าเป็นการทำปลอมขึ้นมา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความขัดแย้งภายในวัด
ที่มีกลุ่มคนพยายามทำลายชื่อเสียงของอาตมาอยู่ ที่เป็นรูปมีผู้หญิงนอนอยู่บน เตียงตรงนั้นก็คือวันนั้นเป็นวันเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนจีวรนะครับของสามเณร ก็เลยให้โยมเขาเข้าไปช่วยเอาจีวรแล้วพาสามเณรเข้าไปด้วยแต่จังหวะนั้นอาจจะว่าสามเณรเล่นกันหรือ
อะไรกันก็ล้มลงไปแล้วบังเอิญจังหวะนั้นมี ผู้หญิงคนนึงเขาก็มาเห็นจังหวะนั้นพอดี
ก็อาจจะถ่ายรูปไว้เราก็ไม่ทราบผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ตรงนี้เราก็ไม่กล้าฟันทง เพราะเราไม่ไม่เห็น
แต่เขาอาจจะไม่ทราบว่าเป็นการให้จีวรสามเณรใหม่
เราไม่รู้แหละว่าคนถ่ายคลิปคือใคร
แต่เราเห็นผู้หญิงเนอะคนที่นอนอยู่

เลยไปคุยกับเขาค่ะคุยกับผู้หญิงคนนี้เลยในคลิปนี้เลย
เธอบอกว่าก็ตรงตามที่พระท่านให้ข้อมูลไว้นั่นแหละ
วันนั้นเนี่ยมีเนรอยู่กันหลายคน
ซึ่งเธอก็นั่งเล่นนอนเล่นในกุฏิแบบนี้

เพราะวัดนี้เขาอยู่กันเหมือนพี่น้อง
แล้วก็ไม่ได้อยู่กันลำพังแบบสองต่อสองกับพระด้วย
ก็มีคนอื่นที่มาช่วยงานอยู่ด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะ
คือมันไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง

คือถ้าถ้าพระเนรท่านจะอยู่ด้วยกัน
อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของสงฆ์ของท่านที่จะอยู่ในวัดแบบไหนอย่างไร
แต่จะมาอยู่แบบพี่น้องแล้วมีผู้หญิงมีศรีกาญาติโยมเนี่ยมานอน

ไม่ได้ฮะไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยฮะ
ไม่เหมาะเลยอะไม่ใช่เลยอย่างนี้

รถคันนั้นน่ะเป็นรถของพระจริง
แต่คนที่เอารถคันนั้นไปสามีเธอ

เอ้าสามีเอารถพระไปจอดที่โรงแรมเหรอ
เธอเลยโทรหาสามีบอกยังไงเนี่ยนัดใคร

ฉันยังนอนอยู่ที่กุฏิอยู่เลยแล้วเธอเอารถไปรับใคร อ๋อสามีสารภาพว่านัดผู้หญิงอีกคนนึงไปโรงแรม อ่า คือวันนั้นไปหยิบจีวรผ้าไตรให้เณรก็คือว่าหนูก็ถืออยู่แล้วด้วยก็คือผืนนั้นนั่นแหละก็คือเณรก็เข้าไปอยู่
สามสี่คนก็เข้ากันไป แล้วก็แบบเล่นกันอะไรแบบนี้เพราะปกติพวกนี้ก็จะเล่นอยู่กับหนูอยู่แล้ว คือเราสนิทคุกคีกันไงเพราะเราอยู่กันแบบระบบระบบพี่น้อง ไม่ใช่ว่า คิดอะไรกันอย่างอื่นที คือมีอะไรก็ช่วยเหลือกันทุกอย่าง อืมอืม
คือเราเล่นเราถือกำลังถืออยู่แล้วจังหวะแบบบางทีสะดุดสะดุดไง

ก็แบบจะดูไงว่าผืนมันใหญ่ขนาดไหน

คือ สะดุดเล่นกันแล้วก็ล้มลงไป

คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ คุณจะบอกว่าคุณอยู่กันแบบพี่น้อง ปวดหัวลุกไม่ไหว
แล้วคุณเอาจีวรพระจีวรเนรมาเล่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
คุณไม่ควรไปแตะไปต้องอยู่แล้ว
คุณก็รู้ว่าเขามีสงฆ์มีศีลอยู่ที่เขาต้องประพฤติปฏิบัติใช่ไหม
แต่เรื่องที่ว่าอาจจะมีอะไรเกินเลยหรือไม่อย่างไร
บอกว่าสามีเอารถของพระไปขับ
แล้วไปโรงแรมซึ่งฉันก็ไม่ได้ไปหรอกเอาสามีพาใครไปเนี่ย
คือถ้าจะเอาให้ชัดก็ไปพาสามีมา

ไม่ต้องมาบอกเราก็ได้สำนักพุทธในพื้นที่ท่านก็ไปตรวจสอบกันแล้วกัน นี่ไง
ว่าแต่ละฝั่งเนี่ยที่เขายันกันอย่างนี้มันจริง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องเป็นยังไงถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ใช่หรือแบบไหน
ที่สำคัญก็คือต้องฝากท่านเจ้าวาดวัดแล้วล่ะ
ท่านก็ต้อง หลวงพ่อท่านต้องไปดูแลหน่อยแล้วว่า